ที่ไปค้ำเงินกู้ล้านเก้าให้เพื่อนตำรวจจำได้ป่ะพี่อ่าน เงินเดือนเกือบสามหมื่นอะ
ทุกอย่างเลยเหลือสามพัน เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มีโทรศัพท์ดาบบุญเฮีย ครับ
รับโทรศัพท์ ฮัลโหลดาบบุญเฮียงใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเจ้าหนี้
ใช่ แล้วมันกลายเป็นเมื่อวานนี้ค่ะดาบบุญเทียงได้เจอกับผบตรบอกโอ้โห ชีวิตนี้ไม่คิดไม่ฝันเลย โอ้ เหรอ
จะได้เจอผู้บังคับบัญชาสูงสุดแบบนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ทางผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงคราม
พันธุ์ตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนช่วยเหลือจำได้ไหม
ที่ทางผู้กำกับช่วยเหลือก่อนเบื้องต้นให้ตังค์ไปอะให้
ช่วยเหลือดับตำรวจบุญเฮียงปิตารโพปิดตารโพอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภเมืองสมุทรสงคราม
ค้ำเงินกู้เพื่อนล้านเก้าเพื่อนตำรวจด้วยกันนะแล้วเพื่อนหนี
ก็เลยโดนหักเงินเดือนจาก สามหมื่น เอาเหลือเท่าไหร่ สามพันเก้า
แล้วใช้ชีวิตลำบากมากอีกอย่างหนึ่งป่วยด้วยค่ะ

ทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีความช่วยเหลือส่งมายังดาบตำรวจบุญเฮียงเยอะเลย
พระเมธีวัชระประชาธรประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ที่สมุทรสงครามเนี่ย
มอบเงินช่วยเหลือ ห้าพัน ข้าวสารให้อีกสิบถุง
แล้วก็บอกว่าให้โยมบุญเฮียงใช้หลักธรรมในการสู้ชีวิตนะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะพบตรก็เรียกไปพบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
โหนี่ทางดาบตำรวจบุญเฮียงบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้านะ
ตอนนั้นก็ทำงานบ้านอยู่แหละมีโทรศัพท์มาบอกว่าดาบบุญเฮียง
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะตอนแรกก็หวั่นใจโอ้โหโดนแน่เลย
ทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโดนผู้บังคับบัญชาระดับสูงเรียกพบ
พอไปถึงผบตรเข้ามาคุยมากอดให้กำลังใจไม่คิดไม่ฝันจริง
ว่าจะได้พบกับผบตรลองฟังเสียงของดาบบุญเฮียงหน่อยค่ะ
ผมไม่คิดไม่ฝันแล้วครับว่าในชีวิตนี้มันจะมีโอกาสได้ไปสัมผัส

ครับ ครับ รู้สึกยังไงตอน
นั้น วิ่งหน้าไทยท่านเดินมาขอสามครั้งครู

บอกไม่ถูกครับแต่ว่าหลังจากนี้นะผมจะทำชีวิตผมมาให้ดีขึ้น
จะตอบแทนบุญคุณของพบตรแล้วก็ผู้กำกับที่ผลักดันผมมา

ดาบบุญเฮียงเอาซองเงินที่ได้จากผบตรเอาไปขึ้นหิ้งบูชาที่ห้องพระ
พบตรมอบเงินส่วนตัวเหรอ โอ้ท่าน ใช่ นี่นี่ดูสิ
โอ้โหแต่จากนี้ท่านอาจจะต้องเตรียมไว้เยอะหน่อย
เดี๋ยว ข้าราชการ ตำรวจอะคือถ้าครูหนี้เยอะนะตำรวจก็ไม่น้อย ตำรวจใช่ไหมข้าราชการ ตำรวจ
ใช่ใช่แล้วเนี่ยบอกว่าโอ้โหซองเงินนี้นะเป็นขวัญกำลังใจจากพบตร.
แล้วผมขอเลยขอให้ผมมาพ้นจากภาวะปัญหาครั้งนี้
ผมขอให้ผมมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้ปกติ
เหมือนกับข้าราชการตำรวจคนอื่น
ภูมิกับว่ายังไงผู้กำกับบอกว่าพบตรท่านบอกเลยนะ
ถ้าเกิดว่าดาบบุญเฮียงมีปัญหาอะไรแจ้งมาได้เลย
และเรื่องก้อนหนี้ล้านเก้าพบตรแนะนำว่า
เดี๋ยวจะต้องไปคุยกับสหกรออมทรัพย์ที่สมุทรสงคราม

จะได้ช่วยเหลือดาบบุญเฮียงต่อไปด้วยนะคะ